ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเกิดเหตุการณ์อุกอาจที่นนทบุรี
เพื่อนบ้านสาวใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายจนตายนะครับ
สามนัดนี่คือ ตัดปัญหาที่เกิดขึ้น

แต่ปัญหานี้มันจะจบจริงไหมนี่คือทางแก้ที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมตามดูเรื่องนี้กันหน่อยและนี่คือหลักฐานที่เพื่อนบ้านแอบถ่ายเอาไว้ได้ครับ

กูมึงผิดนะ มึงผิดเต็มๆนะ

ก็เป็นนาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ยิงเพื่อนบ้านซึ่งเป็นผู้ชาย สามนัดนะฮะ
เสียงปืนที่ได้ยินแล้วก็มีเสียงคนร้องโอ๊ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
หมู่บ้านเอื้ออาทรในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาพูดว่ามึงบุกมาห้องกูนะมึงผิดนะ
นี่ครับประโยคนี้จากนั้นก็ยิงปืนนัดที่สาม
จากนั้นมีเสียงพยายามลั่นไกลอีกหลายนัด
แต่เหมือนกระสุนด้านนะครับ แล้วก็มีคนตะโกนด่าว่าคือถ้าป่วยก็ไปรักษาไป อย่ามาสร้างความเดือดร้อนเนี่ยครับ หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภ. ค่ะ
บัวทองเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ บอกว่ามีคนถูกยิงบริเวณพิกัดตรงนี้ครับ

ตึก สี่สิบสาม ที่เกิดเหตุพบศพนายไกรศักดิ์อายุ สามสิบ
อาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับนอนตายอยู่ที่หน้าห้องพักห้องหนึ่ง
เอวของผู้ตายมีมีดเหน็บอยู่ด้วย
ตรวจสอบกระสุนครับโดนยิงเข้าที่คอด้านซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดเอวซ้ายอีกหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ครับ คนก่อเหตุเป็นผู้หญิงครับแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกอาคารตึกใกล้ๆกัน
ชื่อว่านางสาวสุจิตราอายุ สี่สิบสอง ปี พอเธอยิงเพื่อนบ้านผู้ชายจนตายเสร็จปั๊บ
ขังตัวเองอยู่ในห้องครับปิดประตูไม่ต้อนรับใคร
ตำรวจไปถึงพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานครับ
ตำรวจก็ไปยืนล้อมอยู่หน้าห้องตะโกนพูดคุยเกลี้ยกล่อมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นพอเกลี้ยกล่อมคุยอะไรไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ก่อเหตุก็เลยยอมมอบตัว
เห็นไหมครับนาทีนั้นใส่แว่นตาดำเปิดประตูออกมา ตำรวจก็เลยเข้าไปครับ
คุมตัวเธอ ถามหาปืนครับ ตอนแรกเธอบอกว่าเอาไปคืนพี่แล้ว แต่สุดท้ายถามไปถามมา ค่ะ
ยอมรับปืนซ่อนในลิ้นชักตู้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบเปิดลิ้นชักดูเจอปืนครับ
ปืนลูกโม่จุดสามแปด หนึ่งกระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุน นี่นะฮะ หลักฐาน
ปืนกระบอกนี้ครับแล้วเจ้าตัวก็ยอมรับว่ายิงนายไกรศักดิ์ตายจริง ๆคุมตัวได้เรียบร้อยครับ อืม
ทีนี้เมียของผู้ตาย คุณจิตติมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอบอกว่าคนก่อเหตุนี่ก็เป็นผู้หญิงด้วยกันเหมือนกับฉันนะนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ายิงทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ตัวเธอเองแล้วก็ผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ตึกสี่สิบ
จุดเกิดเหตุนี่คือตึก สี่สิบสาม นะครับก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกัน เธอและผู้ตายเนี่ยอาศัยอยู่ที่ชั้นสองห้องแรกติดกับบันได
แล้วตอนเกิดเรื่องเธอไม่ได้อยู่ที่ห้องก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านที่เขาอยู่บนตึกบอกว่าไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ได้ยินอีกทีคือเสียงปืนดังและสามนัด ก่อนเกิดเรื่องเนี่ย ผู้ตายเพิ่งจะส่งข้อความมาบอกว่าคิดถึงตอนตีห้าครึ่งครับ และนั่นเป็นข้อความสุดท้ายที่เธอ
และพูดคุยกับผู้ตาย ลองฟังเธอเล่าเพิ่มเติมนะครับ
ความคืบหน้าที่โรงพักสพบางบัวทองครับตำรวจสอบปากคำแล้วก็ทำบันทึกจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

และความผิดตามพรบออาวุธปืนนะครับ
ก่อนส่งพนักงานสอบสวนไปตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตว่าเอ๊ะเธอมีอาการทางจิตหรือไม่อย่างไร ค่ะ
จากการพูดคุยกับผู้ก่อเหตุนะครับเธอสามารถตอบคำถามนักข่าวได้ตามปกติเลยนะครับ
ก็คือเหมือนคนปกติทั่วไปเลยแล้วเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอเดินเอาถุงขยะไปทิ้ง ไปเจอกับผู้ตายเดินมาที่หน้าห้องแล้วก็ด่าเธอ

เธอเล่าได้เป็นเรื่องเป็นฉากเป็น ฉากมาเลยครับ เออ ค่ะ
เธออ้างว่าผู้ตายพยายามจะบุกเข้ามาในห้องของเธอ เธอก็เลยต้องป้องกันตัวเอาปืนยิงไป สองถึงสาม นัด อืม
เธอบอกตรงๆว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ตายมาก่อน ไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนด้วย ลองฟังครับ อ้าว อืม
ว่าอะไรบ้างตอนที่เขาบุกมา เขาด่าอะไรก็ช่างเขาเถอะจ้ะเปิ้ลไม่ได้สนใจหรอก แล้วแต่ว่าเขาจะเข้าห้องเปิ้ลเลย ใช่จ้ะ อ๋อ เหรอ อ๋อแล้วเราทำไงอะ ก็เปิ้ลก็ป้องกันตัว อ้างว่าทำเพื่อป้องกันตัวครับ
แต่สีหน้าเธอตอนเล่าอะเธอก็ยังเหมือนมีรอยยิ้มอยู่เนอะ
ก็อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อแล้วครับเป็นหน้าที่ของตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทางตำรวจพยายามติดต่อไปที่แม่ผู้ก่อเหตุแต่ว่าคุณแม่ ไม่สะดวก ที่จะเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะว่าติดธุระที่ต่างจังหวัดครับ ทีนี้ไอ้เรื่องปืน ลูกโม่จุดสาม
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้นะว่าลูกสาวไปเอามาจากไหนคือครั้งล่าสุดที่คุยกับลูกก็คือ
เมื่อวานเก้ามิถุนายนคุยกันว่าเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปรับ แล้วไปหาซื้ออะไรกิน
ก็คุยแค่นั้นและสุดท้ายก็มารู้อีกที
อ้าว ลูกยิงคนตายแล้วเหรอเนี่ย
แม่บอกครับว่าลูกสาวเคยคลุ้มคลั่งถึงขั้นว่าจะฆ่าแม่มาแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลจากแม่ผู้ก่อเหตุนะครับ
ค่ะ ตำรวจก็รวบรวมข้อมูลต่อไป

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้และความคืบหน้าครับ
ไปไล่วงจรปิดมาคุณผู้ชม
และนี่คือหลักฐานเด็ดหลักฐานสำคัญครับ
วงจรปิดจะเริ่มจากกล้องตัวแรกตอนตีห้าสิบเจ็ดนาที
คือเวลาในวงจรปิดอาจจะช้ากว่าเวลาจริง
ประมาณสักหกนาทีนะครับไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าตอนตีห้าสิบเจ็ดนาทีผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเลี้ยวเข้าไปที่ตึก สี่สิบสอง เป็นห้องพักของเขา
และอีกมุมหนึ่งครับจะเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
เข็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจอดตึกจอดบนหน้าตึกนะฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าผู้ตายนั้นถือไม้กอล์ฟมาด้วย
อ้าวนี่มาแล้วครับเห็นไหมฮะ
ค่อยเข็นรถขึ้นมามันจะมีทางที่รถขึ้นลงได้
แล้วก็มีไม้กอล์ฟอยู่ในมือข้างซ้าย
เป็นทางลาดอะเนอะเข็นขึ้นมา เนี่ยค่ะใช่ครับ
เราพยายามจะดูกล้องตัวนี้จนว่าตำรวจมา
แต่ก็ไม่เห็นว่าผู้ตายจะเดินผ่านกล้องตัวนี้ออกมาจากห้อง
ค่ะ ก็คาดว่าผู้ตายอาจจะข้ามระเบียง
ไปยังฝั่งของห้องผู้ก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
ซึ่งตรงจุดนั้นมันอยู่พ้นรัศมีของกล้องวงจรปิด
ที่จะจับภาพได้ ตีห้าห้าสิบหกนาที
จะเห็นว่าชาวบ้านที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาครับ
สังเกตดูครับ เริ่มหยุด หยุดแล้วเอ๊ะ เห็นไหม
ตาเขาหันไปมองทางใดทางหนึ่งหันไปมองที่ห้องผู้ก่อเหตุ
ทิศทางนั้นเกือบทุกคนหันมองไปทางเดียวกันครับ
ก็คาดว่าเป็นช่วงที่ผู้ก่อเหตุยิงผู้ตายแล้ว
เห็นไหมฮะทุกคนหยุดนิ่งแล้วก็ยืนมองกัน
เหมือนรปภ เอง ก็มามอง ด้วย เนี่ยครับเออ รป ภก็มาแล้วเนี่ยค่ะอืม
โมงสี่สิบหกนาทีครับเป็นช่วงที่ตำรวจ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุขึ้นรถตำรวจ
ระหว่างนั้นก็มีญาติของผู้ตาย ใส่เสื้อสีเหลืองครับ
พยายามเข้าไปด่าและจะไปทำร้ายคนก่อเหตุ
ลองดูนะฮะภาพอาจจะไกลหน่อยนะ
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้ครับ นี่คือนาทีคุมตัวมาแล้ว
ผู้ก่อเหตุใส่ชุดสีเขียวพาออกมาจากห้อง
และเดินข้ามฝั่งมาขึ้นรถของตำรวจ
เหล่านี้คือหลักฐานเด็ดครับที่ทีมข่าวของเราได้มา
ทีนี้คุณผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเนี่ยห้องของผู้ตาย
อย่างที่บอกที่เมียผู้ตายบอกว่าอยู่ที่ชั้นสองตึกสี่สิบสอง
ห้องติดบันได ห้องผู้ก่อเหตุอยู่ห้องสุดท้าย
ชั้นหนึ่งของตึก สี่สิบสาม มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเยื้องๆกัน
มีพื้นสนามย่าส่วนกลางกั้นเอาไว้เล็กน้อยเท่านั้น
เราได้คุยกับป้ายุงอายุ หกสิบเก้า ครับเป็นเพื่อนบ้าน
บอกว่าเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงคนก่อเหตุทะเลาะกับผู้ตาย
เสียงดังเลยแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องสามนัด
คนก่อเหตุผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่สิบกว่าปีแล้วนะ
พฤติกรรมที่สังเกตเห็นก็คือเอะอะโวยวายบางครั้งก็ไปด่าชาวบ้าน
ด่าคนนู้นคนนี้บ้าง คนที่อยู่ใกล้ตัว หลายคนอยู่ไม่ได้ครับ
ห้องใกล้กันหลายห้องย้ายออกด้วยความหวาดกลัว

แสดงว่าเราก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงมานานแล้ว ใช่ใช่เป็นอย่างนี้
แล้วก็ปิดประตูตลอดไม่เคยออกไปสนใจด้วย
จะด่าหรือจะว่าอะไรก็เราก็ไม่สนใจเลย
ป้าเล่าให้ฟังว่าต้นปีครับมกราคม
สุจิตราคนก่อเหตุเคยมายืนด่าป้าที่หน้าห้องด้วยครับ
แล้วเอาปืนยิงเข้ามาที่หน้าต่างห้องป้าครับ
เอาปืนยิงเข้าไปที่หน้าต่างห้องป้าเลยเหรอคะ?
ป้าบอกแบบนี้แล้วป้าก็บอกว่าดูนะจะเห็นว่าหน้าต่างมันมีรอยกระจกแตก
นี่ แล้วมีรูที่มุ้งลวด เพราะโดนยิงไง โอ้เนี่ยเหรอ
มีคลิปที่บันทึกเอาไว้ด้วยป้ายุงบอกครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ โอ้ยคุณคิงน่ากลัวมากนะแบบนี้
เป็นเสียงปืนแล้วมีเสียงเหมือนกระจกแตก ใช่
แล้วมีประโยคพูดว่ามึงเก๋าเหรอ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานเด็ดครับ ที่ไทยรัฐทีวีได้มา
คุณผู้ชมครับ เพื่อนบ้านอีกคนให้ข้อมูลบอกว่า
เขาอ้างแบบนี้นะคนก่อเหตุ น่าจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เวลาใครเดินผ่านหน้าห้องก็จะด่า นี่นะครับ
แล้วครอบครัวไม่สามารถดูแลได้เพราะเธออยู่ห้องคนเดียว
มันจะทำให้เพื่อนบ้านเขากังวลละมั้งแบบนี้

เนี่ยที่ผ่านมาลูกบ้านพยายามจะแจ้งไปทางนิติบุคคล
แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข ในขณะที่ผู้ตาย
อันนี้เพื่อนบ้านเล่านะครับ เขาเป็นคนตั้งใจทำมาหากินนะ ค่ะ
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือไปทำร้ายร่างกายใคร
ไม่มีไอ้เรื่องมีดที่พบเหน็บอยู่ที่เอว
ตอนที่ผมเล่าตอนแรก ที่บอกว่ากระสุนเจาะฝังในสามนัด ค่ะ
แล้วก็มีมีดพกเหน็บอยู่ที่เอวอันนี้เพื่อนบ้านบอกว่า
ถือเป็นเรื่องปกติเพราะผู้ตายชอบไปตกปลา
ก็อาจจะต้องมีมีดพกไปด้วยเผื่อจะต้องมีการตัดเบ็ด
หรือมีการขอดเกร็ดหรืออะไรต่างๆ ลองฟังครับ
กฎหมายนิติมันมี ว่าคุณสร้างความเดือดร้อนกี่ครั้งคือขับไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นยึดห้องคืน ใช่ ใช่ที่ นิติจะต้องจัดการแต่ว่านิติที่นี่บอกตรงทำอะไรไม่ได้เลย อืม ครับ อืมก็คือก็คือเป็นเป็นระเบียบของนิติที่ กำหนด ไว้ ดังนั้นทางคดีเดี๋ยวคงต้องรอตำรวจสรุปเพิ่มเติมครับ
เมื่อส่งไปตรวจร่างกายตรวจสภาพจิตใจแล้ว
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรเราติดตามความคืบหน้ากันต่อครับ